ชาวบ้านที่พระนครศรีอยุธยาตำบลเทพมงคล
อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าน้ำท่วมอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้เนี่ยที่เส้นสามสี่ศูนย์นะคะถนนสามสี่ศูนย์กรุงเทพสุพรรณเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านออกมาประท้วงบอกให้เปิดประตูน้ำ
แล้วก็ระบายน้ำออกไปทางคลองญี่ปุ่นหน่อย
เพราะว่าพวกเขาเดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะ
ในพื้นที่ของพวกเขาเนี่ยน้ำท่วมสูงมากเข้าออกไม่ได้
เพราะว่าน้ำท่วมมานานจนตอนนี้มันเริ่มเน่าเสี

ชาวบ้านเขาไม่ไหวจริงจริงเขาบอกก่อนหน้านี้เนี่ย

ระบายน้ำที่ท่วมออกไปทางคลองญี่ปุ่นมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้มันกลับท่วมสูงกว่าเดิมเดือดร้อนมาก
ขอให้ภาครัฐออกมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนหน่อยค่ะ
กลายเป็นผู้เสียสละโดยที่เราไม่ตั้งตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการ สื่อสารจากภาครัฐจากเจ้าหน้าที่เลยแล้วเราก็เดือดร้อน มานานแล้วก็ไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาดูแลจากเจ้าหน้าที่อะไรเลยสิ่งที่เราต้องการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าณตอนนี้
ก็คือเราต้องการแค่น้ำลดไม่ถึงต้องปกติ
เพื่อให้เราได้สัญจร ออกไปซื้ออาหารซื้อข้าว
มากินประทังชีวิตได้
พี่เขาแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกาบวกซุปเปอร์แมนเลย
ออกมาเรียกร้องให้รัฐช่วยเหลือหน่อยนะครับ